ไปต่อไปส่งกำลังใจกันต่อให้บ้านตองห้าคุณผู้ชมค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็คราคร่ำไปด้วยแฟนคลับและแฟนเพลงนะคะ
ลูกหลานในวงการหมอลำค่ะเดินทางมาร่วมพิธีชาปนกิจศพพ่อหลอดเสียงอีสาน
ลูกในวงทุกคนนี้นะคะพร้อมใจกันร่วมแสดงที่หน้าเมนลอย
เพื่อส่งดวงวิญญาณของพ่อหลอดไปชมภาพกันหน่อยค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมได้ชมไปนี่นะคะคือการแสดงของลูกหลานวงเสียงอีสานค่ะ
ในชุดที่ว่าส่งพ่อสู่สุขาวดี
เพื่อร่วมกันส่งดวงวิญญาณของพ่อหลอดไปสู่สวงสวรรค์นั่นเองค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีแฟนคลับแฟนเพลงคนในวงการหมอลำ
เดินทางมาร่วมไว้อะไรพ่อหลอดกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
บอสบอยสิริชัยจากวงหมอลำใจเกินร้อย
กับน้องแอนอรดีก็ตั้งใจเดินทางมาร่วมงานด้วยนะคะ

ทั้งคู่ก็ตั้งใจจะมอบกำลังใจให้กับแม่นกน้อยด้วยค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้ค่ะแม่นกน้อยอยู่ในอาการโศกเศร้า
อย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
ขณะที่อดีตสมาชิกวงที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของเสียงอีสาน
อย่างพี่ลูกแพร่กับพี่ไหมไทยก็มาร่วมงานด้วยค่ะ
ทั้งคู่เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่าวันนี้ตั้งใจจะมาลาพ่อ
อยากให้พ่อไปอยู่ในที่ที่มีความสุขความสงบที่สุดค่ะ
วันนี้ได้มาส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อที่มีพระคุณ
ก็อยากจะบอกเลยว่าลูกทุกคนรักและผมไหมไทย
มันมากกว่าคำอธิบายนะครับก็บอกเลยว่ารักพ่อ

และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะแม่นกน้อยกับลูกหลานเสียงอีสานนะคะ
ร่วมกันทำบุญเก็บอัฐิของพ่อหลอด
ส่วนในเย็นวันนี้ค่ะจะมีการแสดงมหรสบสมโพธิ

ซึ่งจะเปิดให้แฟนนั้นเข้ามาชมฟรีด้วยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอเป็นกำลังใจกับครอบครัวเสียงอีสานด้วยนะคะ